นี้หลายคนก็อยากจะไปฉีดวัคซีน
คือจิตวิญญาณของความเป็นนางแบบ
จะขยับขยื่นก็จะต้องเป็นโมเดลแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนางแบบเวลาที่เขาจะไปฉีดวัคซีนค่ะ เฮ้ย โอ้ลีลาอย่างนี้เลย
ไม่ธรรมดา อะเพราะทุกที่คือรันเวย์นะคะคุณหลบหน่อยแม่จะเดิน
ไปเลยลูกนี่ถ้าเดินปังนัมเบอร์วันสุดนะน้องนะ
ฟูเทิร์นหนึ่งแมทสวยนะให้หมอฉีดวัคซีนกันไปเลย
อะฉีดกี่เข็มดีคุณหมอฉีดอย่างนี้กี่เข็มดี เข็มเดียวพอเข็มเดียวพอถ้าจะเป็นโควิดวัคซีนโควิด โอ้โห
ลงแล้วนะคะคุณเราต้องมีรางวัลสำหรับคนที่แบบฟูเทิร์นดีเด่นก่อนจะไปฉีดวัคซีนนะคะ
จริงมันก็เหมือนเป็นการสร้างสีสันไหมคุณใครเครียดให้กับทั้งบุคลากรทางการแพทย์เอ่ย
คนที่มานั่งรอฉีดวัคซีนเอ่ยนะคะก็เห็นคุณพี่แล้วบอกเลยว่าเราก็คลายเครียดกันไป
คนที่กลัวกลัวอยู่อาจจะคลายความกังวลลงไปได้บ้างนะคะ
ดูกดไลค์ให้คุณพี่เขาด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะ
เข็มสองต้องปังกว่านี้นะคะพี่ค่ะ
อันนี้แค่เข็มแรกนะคะเข็มสองขอแน่นๆเลยค่ะอามูลค่ะมูลฟูเทิร์น
ไปถึงก็แบบเปิดเสื้อพอดีเลยโชว์ไหล่แล้วก็ฉีดวัคซีนพอดี

แล้วถ้านักกายกรรมมาฉีดวัคซีนไม่ต้องตีรังกามาเหรอ
เออน่าคิดนะ
ถ้ามีก็ถ่ายให้ดูด้วยละกัน